เราไล่เลียงไปดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นไปแคมป์คนงานก่อนจะเจออะไรไหม
แคมป์คนงานตอนนี้นะฮะนนทบุรีนะครับ

แรงงานกำลังเก็บข้าวของกันเลยพี่จ๊ะพี่จ๋า

เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปเจรจาบอกคุณคุณต้องอยู่แคมป์นะ
ถ้าคุณไม่อยู่นายจ้างมาดินายจ้างอยู่ไหน
นายจ้างจะมีโทษนะ ถ้านับยอดแล้วอยู่ไม่ครบ
เจอโทษอาญานะในจ้างนะ
คนงานบริษัทซิโนไทยฮะแคมป์ใหญ่ที่ปักเกร็ดนนทบุรี
คือจะไม่อยู่กักตัวตามคำสั่งนายก
กำลังขนข้าวของจะออกนอกพื้นที่ทีเดียวเชียวแหละ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแคมป์นะครับ
ที่บริเวณทางเข้าชุมชนเคหะนนทบุรี
ใกล้ห้าแยกปากเกร็ดถนนติวานนท์ซึ่งเป็นที่พักคนงานก่อสร้างเส้นทาง
รถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายมีนบุรีน่ะแคมป์ใหญ่

แคมป์ใหญ่ทีเดียวคนงานอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนได้อะ
แล้วก็ไปพบว่าที่ริมถนนใกล้ประตูทางเข้า
วางกันเพียบจ้ะอะไรบ้างล่ะสัมภาระกระเป๋าลังเอ่ยวาง
วางไว้เต็มไปหมดเนี่ยเรียงรายทำไมอะจัดของเหรอข้างในจัดของเหรอ
เปล่าจะหนี เออแรงงานต่างด้าวจะหนีนะครับนะฮะจะออกนอกพื้นที่กัน
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งให้แรงงานทั้งหมดนะครับขนของกลับเข้าที่พักเดี๋ยวนี้
จากนั้นเรียกผู้ควบคุมดูแลแรงงานมาเลยคุณนะคุณเป็นตัวแทนของชิโนไทยนะ
มารับฟังคำสั่งเลยห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานทั้งหมดแล้วก็ปิดแคมป์คุณซะด้วย
หยุดการก่อสร้างเป็นเวลาสามสิบวันคุณไม่ได้ผิดอะไร
แต่นี่เนี่ยมันเป็นตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีโดยให้ผู้ดูแลเนี่ย
รับไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าคุณปล่อยปละและละเลยนะฮะ
ปล่อยให้แรงงานหนีออกไปนะคุณจะต้องมีความผิด
นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังให้ข้อมูลจับกับชาวบ้านด้วย
ที่อยู่ใกล้แคมป์คนงานเนี่ยบอกว่า เนี่ยคุณนักข่าว
เห็นแรงงานต่างเห็นแรงงานต่างด้าวเลยนะทยอยหนีจากแคมป์ไปตั้งแต่
โอ้ยคุณมาวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเหรอมันไปยี่สิบหก ยี่สิบหกออกไปแล้ว ไปแล้วเหรอ
บางส่วนนะฮะซึ่งนายสุเจตบุญยพักเนี่ย
ประหลัดอำเภอปากเกร็ดเนี่ยนะท่านก็แจ้งให้ตัวแทนของบริษัทชิโนไทยเนี่ย
ทราบบอกว่านะฮะยอดแรงงานคุณมีเท่าไหร่อยู่อยู่ครบไหมนะ
ถ้าแรงงานที่หลบหนีเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้ซัดทอด
บอกว่าคุณเป็นผู้ว่าจ้างนะคุณต้องรับผิดชอบ
ขณะเดียวกันมีเรื่องน่าตกใจเมื่อคืนนี้
ชาวบ้านแถวแจ้งวัฒนะเขาแตกตื่นกัน
คือเจอแรงงานกลุ่มหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
หอบฮิ้วสัมภาระมารอขึ้นรถตู้ริมถนนแจ้งวัฒนะ
เฮ้ยแรงงานจะหนีเปล่านี่นี่นะฮะเต็มเลย
ก็เลยรีบแจ้งประหลัดอำเภอปากเกร็ดนะครับให้มาตรวจสอบพบว่า
คือจริงแล้วเป็นพนักงานของโรงงานแห่งหนึ่งนะฮะ
ที่มีคนติดโควิดหกสิบคนเออคือผู้ป่วยถูกส่งไปโรงพยาบาลแล้ว
ส่วนกลุ่มแรงงานนี้ไปไหนจะขึ้นรถตู้ไปกักตัวไง
อะไรนะฮะ อ๋อ ไม่ใช่หนีไม่ได้ ไปกักตัว ไม่ได้ไม่ไม่ ไม่ได้หนีไม่ไม่
ไม่ใช่แบบแคมป์ก่อสร้าง เพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ที่อยู่ในใกล้ชิดกับหกสิบคนที่ติดโควิดไปนะ
อันนี้คือที่เป็นข่าว และที่เขาหิ้วสัมภาระสัมภาระเนี่ย ค่ะ
จะจอจะไปไม่ได้ไป แต่บางแคมป์อะขอบอก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย หมดแล้ว ฮะ ไปกันหมดแล้วอืม
แล้วงานนี้เนี่ยกระทำต่อนะฮะเพราะว่าถนนมิตรภาพเนี่ยแนบแน่นอบอุ่นเหลือเกิน
แต่คำว่าแนบแน่นอบอุ่นเนี่ยทำให้เรารู้สึกใจคอไม่ดีเฮ้ยเหมือนสงกรานต์เลยอะ
นี่สงกรานหรือปีใหม่ ไม่ใช่สงกรานต์แล้วไม่ใช่ปีใหม่
เป็นวันหยุดปกติทั่วไปสุดสัปดาห์หลายคนก็เลยไปพาดถึงว่า
เอาเข้าแล้วสงสัยแล้วล่ะแรงงานเพิ่งแตกรัง
หลังจากที่ท่านนายกลงนามในราชกิจจานุเบกษาในการที่จะกึ่งล็อกดาวน์กรุงเทพ
รวมถึงอีกเก้าจังหวัดรวมเป็นทั้งหมดสิบจังหวัดฮะ
ไปแล้วไปก่อนแล้วฮะถนนมิตรภาพก็เลยจะดูแน่นแบบนี้ คือ
คือคือฝั่งนี้ที่เราเห็นเนี่ยที่โล่งนี่คือ
ชาวแรงงานน่าจะกลับมาแล้วนะครับนี่เหตุการณ์นี้
น่าจะอยู่ในพื้นที่ของมวกเหล็กมวกเหล็กคือสระบุรี
ถ้าฝั่งตรงข้ามนะตรงไปที่นครราชศรีมา
ไปไปมาเพิ่งแตกรังทำให้เราไม่สบายใจครับ
แต่เฟซบุ๊คของตำรวจทางหลวงนครราชศรีมาบอกไม่เกี่ยว
อะไรนะฮะไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับคนหนีกรุงจะกลับภูมิลำเนา
แต่นี่คือการซ่อมถนนตรงไหนเขาซ่อมถนนตรงปลายทาง
จากสี่เลนเหลือสองเลนดังนั้นมันเลยเป็นคอขวด
พอมันเป็นคอขวดมันก็บวกปั๊บไปจนถึงมวกเหล็ก
วกเหล็กจังหวัดสระบุรีติดยาวไปเป็นแบบนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับพึ่งแตกรังคนหนีกลับภูมิลำเนา
แต่ประการใดให้เข้าใจเอาไว้ด้วยนะฮะ
แต่หลายแต่หลายคนบอกไม่น่าจะใช่นะ

แต่บางพิกัดเนี่ยเขาไปกันล้นหลามแล้วหรือเปล่า
อย่างจังหวัดสุรินทร์มีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้น

ก็ไม่เกี่ยวไงแต่วันดีคืนร้าย

หนึ่งเดี๋ยวคราวนี้ออกมาตีสองแล้วใครจะไปรู้

เขาบอกเขาก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน สองสามร้อย คนฮะ

บางคนถูกนายจ้างทิ้งกลางทาง

กำลังจะถามเลยว่าเขาไม่อยากอยู่

อย่างช่องจอมเกือบจะได้ออกอยู่แล้ว

จะไม่เกี่ยวข้องใดแต่หลายคนบอกว่า

ตื่นตนกกับการประกาศราชกิจจาในช่วงตีหนึ่ง
กลัวว่าหลายจังหวัดจะโดนแบบนี้บ้าง
ลูกจ้างคนงานเขาเลยอยู่ต่อไปไม่ไหว

นะฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ สองสามร้อย คนนะครับ